คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่อาจารย์เผ่าทอง
เขามีการนำเสนอในโลกโซเชียลหน่อยฮะ
แล้วก็เป็นเรื่องราวที่คนไทยอาจจะถูกประจาน
ใช้คำนี้เลยนะอาจจะถูกประจานได้
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ไปเที่ยวที่โบราณสถานที่จอแดน
และปรากฏว่าไปเขียนข้อความอะไรบางอย่างไว้

คนไหนมาเขาก็รู้เลยนี่ภาษาไทยมาจากไทยแน่นอน
เขียนข้อความไว้แบบนี้โบราณสถานบางแห่ง
ผนังทั้งพื้นเพดานอะไรอย่างนี้

และโบราณสถานแห่งนี้ที่ไปสลักชื่อไว้

ใช่ครับมีประวัติศาสตร์ยาวนานมา สองพัน ปี
แต่ว่าประวัติศาสตร์ถูกทำลายด้วยข้อความบางส่วน

เขียนชื่อสถาบันบอกชื่อพร้อมเลย

อาจารย์เผ่าทองทองเจือผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรม
โพสต์ภาพนครเปตรา
แหล่งโบราณคดีสำคัญของประเทศจอแดน
ที่มีภาพสลักหินและภาพลายเส้น
ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองพัน ปี
เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่
ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์กรยูเนสโก
ให้เป็นมรดกโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อย

แหละครับอันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเมื่อ สองพัน ปีก่อนนะ

ใช่ฮะเป็นภาษาไทยเขียนชื่อของโรงเรียนแห่งหนึ่ง

อาจารย์เผ่าทองระบุว่าข้อความดังกล่าว
ถูกเขียนขึ้นสดร้อน
ก่อนที่คณะของอาจารย์จะเดินทางไปถึงนครเปตรา

เพราะว่าคณะอาจารย์ไปถึงเมื่อวันที่

และข้อความที่ระบุนี่ก็คือ

ก่อนหน้าหนึ่งวันเท่านั้นเอง นั่นสิคือเพิ่งเขียนสดๆร้อนๆเลยนะครับ

เจ้าหน้าที่จอแดนฝากบอกคนเขียนให้มาลบออกซะเดี๋ยวนี้
เช่นนั้นเขาจะประจานประเทศไทย
และโรงเรียนที่เขียนให้นักท่องเที่ยวทุกชาติรับทราบ
ว่าประเทศไทยไม่ดูแลคุณภาพของคนในประเทศตัวเอง

เรื่องใหญ่เรื่องโตแล้วจะไปลบของเขายังไง
เขาเป็นหินโบราณเนี่ยนะ
ชื่อเขียนชื่อเขียนใช้วิธียังไง
ยางลบลิควิดมันจะไปใช้ได้ยังไงล่ะนะฮะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีพยายามติดต่อไปยังโรงเรียน

และในเวลาต่อมาโรงเรียนได้โพสต์ชี้แจงในเฟซบุ๊กโรงเรียน
ว่าในนามของโรงเรียนรับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และติดต่อผู้เขียนข้อความแล้ว
ซึ่งผู้เขียนข้อความดังกล่าวเป็นสิทธิ์เก่าของโรงเรียน
ที่กำลังศึกษาอยู่ที่ประเทศจอแดนนั่นแหละ
ผู้เขียนยอมรับผิดและพร้อมที่จะลบข้อความดังกล่าว
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับผู้บริหารโรงเรียน
หรือว่าตัวโรงเรียนหรือว่าสิทธิ์ในโรงเรียนแต่อย่างใด
นี้ก็ได้ให้คำแนะนำและตักเตือนสิทธิ์เก่าแล้วเช่นกัน
โรงเรียนขออภัยทุกท่านกับสิ่งที่เกิดขึ้น
โรงเรียนไม่เกี่ยวมันเป็นที่ตัวบุคคล
อกจากนี้ทีมข่าวติดต่อไปยังเลขานุการส่วนตัวของอาจารย์เผ่าทอง
เปิดเผยว่าขณะนี้อาจารย์เผ่าทองมีภารกิจเดินทางไปที่ประเทศจอแดนแล้วครับ
และให้ความเห็นว่าเป็นเรื่องปกติที่อาจารย์เนี่ย
จะนำเรื่องราวที่พบเจอมาโพสต์และเจตนาที่โพสต์
ไม่ได้ต้องการต่อว่าหรือทำให้ใครหรือหน่วยงานใดเสื่อมเสียชื่อเสียง
หรือว่าโรงเรียนจะเสื่อมเสียชื่อเสียง
แต่เป็นการเตือนเพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวคนไทยแม้แต่สักคนเดียว
กระทำสิ่งใดที่เป็นการทำลายมรดกทางวัฒนธรรมอันมีคุณค่า
ไม่ว่าจะเป็นของชาติใดก็ตามไม่ใช่ไปถึง
แล้วก็ไปเขียนสลักเลยบอกว่า
ตรูมาเยือนเขียนชื่อของตัวเองเขียนชื่อสถาบันเขียนความรัก
สืบรักสุนะอะไรอย่างนี้ไม่ได้
แล้วถ้าไปเขียนแล้วเขาจะรู้ได้ยังไง เออสอหนึ่งรัก
สองนะนี่แห่งนี้ในวันเวลาแห่งนี้

หรือว่าจะกลับไปเขียนสสองและสหนึ่งเช่นกันอย่างนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้คุณมรดกโลกสำคัญแบบนี้นะครับ

เขาเห็นภาษาไทยเขาก็มองว่าเป็นคนไทยแล้วล่ะนะครับ